คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของสาวท้อง
แล้วก็ทีนี้เธอเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนสื่อ
เพราะอะไรเธอบอกว่างงเหลือเกิน
นายจ้างขอเลิกจ้างงานเธอเหตุผลเพราะว่าเธอท้อง
แล้วก็สร้างความอึดอัดใจให้กับคนที่ทำงานด้วย
คุณแต่คนท้องไม่ใช่คนป่วยดิฉันยืนยันเพราะดิฉันท้องมาแล้ว

ในทุกที่ที่ทำงานย่อมมีคนท้องอยู่แล้วคุณ
แล้วมันเป็นสิทธิของเขานะในการที่เขาจะท้อง
แล้วก็จะใช้สิทธิ์ในการไปคลอดอะไรแบบนี้
แต่ทีนี้ผู้หญิงคนนี้มาร้องเรียนบอกแบบนี้ครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาวพรนิพาอายุสามสิบปีนะครับ
ปัจจุบันกลายเป็นอดีตพนักงานไปแล้วเพราะว่าถูกเลิกจ้างคุณ
ก่อนหน้านี้เป็นพนักงานบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งในอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ
แต่ว่าถูกนายจ้างบอกเลิกงานหลังจากที่เธอท้องได้สี่เดือน
โดยให้เหตุผลกับเธอที่ทำให้เธองงมากเธอบอกว่า
โดนเหตุผลแบบนี้คุณสร้างความอึดอัดใจให้นายจ้าง
นายจ้างก็เลยขอให้ออกนะครับเธอเล่าเหตุการณ์ย้อนไปให้ฟังนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้เธอมีอาการปวดท้องต้องเข้าโรงพยาบาล
มีเลือดออกที่ช่องคลอดจึงไปหาหมอเมื่อวันที่หกกรกฎาคม
คุณหมอบอกว่ามีภาวะแท้งคุกคามคือยังไงคุณ
คือเหมือนกับว่ามีภาวะเสี่ยงในการแท้งอันนี้ไม่ได้เป็นทุกคนนะคุณ
แต่ก็อาจจะต้องดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษ
เธอก็ขอลาป่วยไปสองวันเท่านั้นในช่วงนั้น
จนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมกลับมาทำงานปกติแต่ทำได้ครึ่งวัน
อาการปวดท้องกำเลิบเธอก็เลยลาไปหาหมอ
หมอสั่งให้หยุดพักเลยสิบสี่วัน
หลังจากหายดีนะเธอก็กลับมาทำงานวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะฮะ
ระหว่างทำงานก็พูดหยอกล้อกับเพื่อนที่ทำงาน
บอกว่าเป็นโควิดสิบเก้ายังได้เงินเลยแต่เธอหยุดไม่ได้ชดเชยอะไรเลย
ทีนี้นายจ้างได้ยินฮะก็เลยต่อว่าเธอบอกว่าโอ้โห
ถ้าพูดแบบนี้เป็นคนอื่นให้ออกนานแล้วจะหยุดกี่เดือนก็หยุดไปออกไหมล่ะ
แต่ถ้ากลับมาทำงานไม่รู้ว่าจะมีตำแหน่งว่างหรือเปล่านะ
นายจ้างบอกแบบนี้จนกระทั่งถึงวันที่สองสิงหาคมนะ
เธอก็ขอให้นายจ้างแจ้งเงินเดือนให้กับประกันสังคม
ตามฐานเงินเดือนจริงคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทได้ไหม
เพราะว่ามันจะมีผลต่อระหว่างคลอดไงคุณ

ว่าคนที่ทำงานแล้วก็ดูเรื่องของสิทธิในการคลอดจะรู้
ว่ามันเป็นสิทธิ์ที่ควรจะได้รับนะครับ
กระทั่งวันที่สามสิงหาคมนายจ้างโทรมาแต่เช้าเลยหกโมงเช้าบอกว่า
ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะเพราะสิ่งที่เธอขอมันมากเกินไป

คุณผู้ชมมีเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ลองไปฟังดูนะครับ

ขอเธอพูดอะไรอึดอัดแล้วก็เธอบอกว่านายจ้างหาว่าเธอรู้มาก

เอาฝั่งลูกจ้างนี้ก่อนนะอดีตลูกจ้างก่อนนะฮะ

ก็ไม่เคยทำอะไรผิดนะไม่เคยคิดคดโกง
แต่ไม่เข้าใจว่าแค่คนท้องทำไมต้องถูกไล่ออกด้วย
เธอจึงต้องมาร้องเรียนที่สำนักงานสวัสดิการ

เพื่อปรึกษาเจ้าหน้าที่และหาทางออกในเรื่องนี้นะฮะ มีอาการเจ็บวันที่หก ระหว่างที่ที่ ลาคลอดสามเดือนอะเขาก็บอกว่าเขาอะ ไม่ได้ไม่ได้จ่ายตังค์นะ ไม่ได้จ่ายตังค์แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาจะมีคนหรือยังมีคนมาทำแล้วยังจะรับเราอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ให้ถามเขา เออพี่ก็เลยว่างั้นพี่ขอสามเดือนสามเดือนที่พี่ลาคลอดอะให้ส่งประกันสังคมให้พี่ได้ไหม
เดี๋ยวพี่ให้ตังค์ก็ได้เออพี่จะได้แบบมี เออพี่กลัวพี่จะไม่ได้สิทธิ์ในการลาคลอดบุตรไง
เพราะว่านายจ้างเขาก็ไม่ได้จ่ายเราอยู่แล้วอย่างน้อยเรามาเอาจากทางประกันสังคมก็ได้เนาะ
เขาก็ไม่ยอมไม่โอเคแล้วเขาก็แบบเหมือนเหมือนว่าเราแหละว่า
ถ้าเป็นคนอื่นอะให้ออกไปนานแล้วแล้วเขาก็บอกว่าพี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแบบ
มาเรียกร้องนะว่าจะหยุดสามเดือนหยุดนั่นหยุดนี่แล้วเขาก็บอกว่า
อย่างพี่อะไปหางานในคลองใหญ่อะไม่มีใครเขารับแล้ว เพราะว่าพี่อะรู้มาก
นี่นะฮะคือพอเป็นเรื่องเป็นราวเป็นความขึ้นมาเนี่ยความก็ต้องฟังสองด้าน
ใช่คือฟังในฝั่งลูกจ้างไปแล้วดิฉันอยากรู้ในมุมนายจ้างเหมือนกัน
ทีมข่าวของเราตรวจสอบฮะโทรศัพท์สอบถามข้อเท็จจริงจากฝั่งนายจ้างบ้างนะครับ
ฝั่งนายจ้างที่เป็นผู้หญิงก็ชี้แจงว่าจริงแล้วเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลย
แค่เป็นห่วงพนักงานเพราะพนักงานคนนี้มีภาวะที่จะแท้ง
ก็เลยต้องการให้จะหยุดพักงานอะไรก็ว่ากันไป
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพนักงานคนนี้ถึงต้องไปร้องเรียนที่แรงงานจังหวัด
ที่ผ่านมานะก็ถือว่าพนักงานคนนี้ทำงานดีนะครับ
แต่พอตั้งท้องเหมือนจะมีความคิดแปลกแรงอันนี้ฝั่งนายจ้างเขาว่านะ
นายจ้างบอกว่าเธอเองก็ไม่เข้าใจนะครับ
และการไปออกข่าวแบบนี้ทำให้ฝ่ายของเธอเสียหายเช่นเดียวกันนะครับ
เธอก็รอให้มีหนังสือจากแรงงานจังหวัดเรียกไปสอบสวน
ก็จะเข้าไปในการที่จะรายงานให้กับแรงงานจังหวัดเขา
อยากรู้อะไรฝั่งนายจ้างก็บอกว่าก็จะพูดความจริงให้หมด
และจะให้ทนายความเข้าไปร่วมชี้แจงให้เรื่องนี้กระจ่างด้วย

แล้วก็คนกลางหรือหน่วยงานกลางต้องเป็นผู้ตัดสินด้วย
ใช่ค่ะจะได้เคลียร์ให้เข้าใจว่าเอ๊ะพอหลังจากนี้เนี่ย
สาวท้องสี่เดือนจะกลับมาทำงานได้อยู่หรือเปล่านะคะ ครับ ใช่